เราได้นำเสนอข่าวของณเดชน์ไปแล้วนะคะ
หลายคนบอกว่าโอ้โหไม่จุใจเลย

เรื่องอะไรรู้ไหมคะเป็นเรื่องเตอร์ไพรส์มาก

ก็ทำโปรเจกต์เพลงค่ะแล้วก็ควักเงินเองทำเองโดยไม่พึ่งโปรโมท

คือก่อนหน้านี้ก็ทำมา สามสี่ เพลงแล้วล่าสุดไปเกาะช้าง

ก็เลยถามนะคะว่าเอ้าพี่ณเดชน์ไหนก็อยู่กับน้องยายาแล้วเนี่ยค่ะ
ถามไปถามมานะคะบอกว่ามีเราก็อุ๊ยจริงหรือเปล่า
ของเราหรือเปล่าแล้วที่เห็นณเดชน์ผอมลงเนี่ยคุณผู้ชม
น้องยายาสั่งมาหรือเปล่านะเราไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
จริงแล้วเรื่องเพลงเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ทำได้ทำอยู่เรื่อยนะครับผม
มีโอกาสได้คิดว่าจะทำเพลง กับน้อง
หมายถึงว่าเราอยากทำเพลงให้เขามีโอกาสได้ร้องกับเราด้วย
แต่ใช่ครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่น้องตัดสินใจอีกทีนึง
ถ้าเราแบบว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะแบบต้องเธอต้องร้องให้ฉันนะไม่ใช่อย่างนั้น

อันนี้ผอมประมาณหกสิบเก้าแต่ว่าตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดมันก็ยังดูดูผอมอยู่
แต่ว่าพอเราผอมมากๆเนี่ยบางครั้งบางทีมันอาจจะดูอาจจะดูโซมอาจจะดูผอมไปนิดนึง

แล้วนะคะ เป็นหลักฐานว่าณเดชน์นี่คือ ฟิตจริง แน่นจริงนะคะหุ่น ดีมาก นี่ โหรูปนี้คือแบบว่าที่ฉันแบบอยาก ฉันนี่แหละ แน่น ใช่โอ้ยไม่ฟิตจริงใส่ชุดนี้ไม่ ได้หรอกพี่แจ๊ค ใครเลือกอะถาม ใครเลือกรูปโอ้โหปังมาก แม่ ค่ะ ให้เห็น ความหล่อเป็นประจักษ์นะคะ อัปเดต เรื่องเพลงไปแล้วค่ะ หันมาอัปเดตเรื่องผลงานละครกันบ้างนะคะ แววว่าเร็วๆนี้นะคะ
ก็จะปิดกล้องละครเรื่องนี้แล้วคุณผู้ชมลายกินนารี ใช่เรื่องนี้เล่นคู่กับน้องยาย่านะคะ คู่กับยาย่าด้วย

ส่วนโปรเจกต์ใหม่ละครกับนางเอกที่หลายคนรอคอยก็คือคิมเบอรี่ค่ะ
หลังจากที่เมื่อเจ็ดปีก่อนเคยร่วมงานกันแรงปรารถนา
ย้อนกลับไปแรกเลยณเดชน์ที่เล่นละครใหม่นะ
เขาเล่นกับคิมเบอร์รี่คุณผู้ชมนะคะ
ตอนนี้กำลังฟิตติ้งแล้วก็ซุ่มซ้อมบทกันอยู่นะคะ
ก็พี่อ้อมพิยดาเป็นผู้จัดนี่แหละค่ะ
กลับมารอบนี้ณเดชน์บอกว่ามีละครปังให้แฟนคลับได้ดูกันเยอะเลยล่ะค่ะ
พี่อ้อมพิดานะครับผมมามาเปิดละครแล้วก็ ชื่อเรื่องเนี่ยยังไม่สรุปเป็นทางการนะครับผมแต่ก็เล่นกับคิมเบอร์รี่กลับมาในรอบเจ็ดปีครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาเล่นกับคิมก็มีเวิร์กช็อป
มีอะไรกันไปแล้วคุยกับทางภูมิกับไปแล้ว
คนก็คงไม่ค่อยได้เห็นคิดถึงด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม
ก็ดีใจได้กลับมาทำงานกับทีมอีกครั้งหนึ่งครับ